กลับมาติดตามข่าวเที่ยงไทยรัฐกันต่อนะครับ
คุณผู้ชมฮะเวลาที่มีผู้สูงอายุอยู่ที่บ้าน

บางทีท่านขับรถออกไปข้างนอกเอง
และท่านก็จำทางกลับไม่ได้

ใช่จนไปหลงทางอยู่กลางทางนะฮะ
ยามค่ำคืนเมื่อคืนนี้นะครับ
แล้วก็เกิดเป็นเหตุการณ์ที่ทั้งชาวบ้านแล้วก็ทั้งกู้ภัยเอง
ต้องเข้าไปพูดคุยกับคุณตา
เพื่อที่จะพาคุณตาส่งกลับบ้านเนี่ยคุณนะ
นี่แหละครับเป็นเหตุการณ์ที่คุณตาท่านหนึ่งนะครับ
คือท่านก็ขับรถมามาตามเส้นทางสายหนึ่ง
แล้วทีนี้ครับท่านก็เกิดหลงทาง
ไม่สามารถที่จะกลับบ้านได้นะครับ
ทีนี้มีชาวบ้านซึ่งเป็นผู้หญิงที่อยู่แถวนั้นนะฮะ

ว่าคุณตาบ้านของคุณตาอยู่ไหนเนี่ย

คุณตามาถูกนะมาตรงนี้ถูก
แต่ตาจำทางกลับไม่ได้ซะแล้ว
และตาบอกว่าจริงบ้านตาอยู่ห่างจากตรงนี้ไป
แค่อีกประมาณแค่สองกิโลเมตรนั่นเอง
แต่มันไปไม่ถูกจริง
คือเขาบอกว่าคุณตาบอกว่าคุณตาพักอยู่ที่อำเภอพนัฐนิคมที่ชนบุรี

เขาอยู่ที่ตำบลท่าสะอ้านที่อำเภอบางปะกงที่ฉะเชิงเซาไงคะ
เออนะฮะแล้วคุณตามาเส้นทางนี้นะคุณนะ
แล้วก็คุณตาก็มาจอดตรงนี้

มาช่วยหน่อยนะครับแล้วก็ชาวบ้านก็ต้องพูดเหมือนถ่วงเวลาคุยกับคุณตา

แซวคุณตาคุณตาคุณตาเนี่ยแต่งตัวหล่อเลยนะ
ตาไปไหนมาเนี่ยตาบอกไม่ได้ไปไหนมาหรอก
กำลังจะกลับเข้าบ้านแต่ว่าหาไม่เจอ
อาบน้ำอาบท่าเปลี่ยนชุดก็ไม่ได้อาบเลย
ก็เลยต้องแต่งชุดนี้มาเลยนะฮะ
คือปรากฏว่าตอนที่คุยกับคุณตาเสร็จเนี่ยนะ
ทางเจ้าหน้าที่เขาก็ต้องประสานสายตรวจ
รถจักรยานยนต์แล้วก็หน่วยกู้ภัยฉะเชิงเซาเนี่ยนะ

มารับรถของคุณตาจะเอาไปส่งที่บ้าน
ทีนี้ตอนจะเอาไปส่งคุณตาก็ไม่ยอมไป
แล้วก็ไม่คุยกับตำรวจด้วย

ไม่ยอมให้เอารถกระบะของคุณตาขึ้นรถสไลด์ด้วยนะครับ
แล้วก็ทางกู้ภัยเองทางตำรวจเองก็เกลี้ยกล่อมคุณตา
เดี๋ยวไปรถสไลด์ก็ได้คุณตาบอกไม่ได้

แล้วเนี่ยตอนอยู่ข้างทางเกือบจะโดนรถบรรทุกคุณ

ก็คุยก็เกลี้ยกล่อมกันอยู่นานนะคะ
โดยท้ายที่สุดเนี่ยคือเขาก็บอกว่า
ตาเดี๋ยวไปส่งเองเดี๋ยวจะได้ปลอดภัย

แต่ทีนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยบอก
ตางั้นเดี๋ยวผมขับให้คุณตานั่งเฉย
แล้วคุณตาบอกทางเอาละกันนะครับว่าจะไปที่ไหนอย่างไร
ท้ายที่สุดนะคุณตาก็เริ่มจำทางได้
และตำรวจก็สามารถส่งคุณตากลับบ้านได้อย่างปลอดภัยนะฮะ
ข่าวนี้ต้องขอบคุณใครบ้างรู้ไหมคุณ

แล้วก็พลเมืองดีมีจิตวิทยามากในการคุยกับผู้สูงอายุนะฮะ

ต้องค่อยพูดต้องค่อยเจรจา

ลูกหลานที่มีผู้สูงอายุอยู่ที่บ้านต้องคอยดูแลแบบใกล้ชิดเหมือนกัน ใช่กลัวเรื่องของอุบัติเหตุด้วยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้เองนะครับก็เลยนำมาฝากคุณผู้ชมไว้นะฮะ